ผู้ชายคนหนึ่งนะคะขานรับค่ะ
เพราะว่ากลัวคำว่าเมาแล้วขับนะคะ
เมาแล้วทำยังไงล่ะก็อยากกลับบ้านเข็นรถสิคะทีนี้
ไม่เข็นไม่ขับไม่ขับไม่ขี่ไม่ทำอะไรทั้งนั้น
แต่เข็นค่ะเข็นไปเรื่อยแล้วพลเมืองดีเขามาเจอนะคะ
กลัวจะเป็นอันตรายก็เลยแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบหน่อย
และสภาพที่เจอก็เป็นไปตามที่พลเมืองแจ้งมาจริงนะ
เซไปเซมาค่ะเนี่ยค่ะสภาพของเขา
นอกจากรถเซและตัวของเขานี่แหละเซนะคะเป็นต้นเหตุ
หลังได้รับแจ้งตำรวจสพเมืองตากรีบไปเลยค่ะ
ไปตามที่จุดที่พลเมืองดีแจ้งเข้ามาจุดนี้
เป็นฝั่งตรงข้ามสถาบันวิจัยและบำรุงพันธ์สัตว์ตากนะคะ

จูงมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงไหลทางนะคะ

ชื่อปนาอายุห้าสิบสามปี

พูดจาอ้อแอค่ะจับใจความไม่ค่อยได้

พยายามจะต่อสายตรงเพื่อสตาร์ทรถช่วงนี้
ช่วงที่ตำรวจไปถึงก็ถามพยายามทำอะไร

แต่ต่อไปมันก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ

ตำรวจก็สอบถามจนได้ความว่า

เมื่อคืนก่อนผมเมาสุราแล้วก็โวยวายเลย
ถูกตำรวจจับที่สพบ้านตาก
ผมไปสงบสติอารมณ์มาในห้องขังครับ
หลังจากนั้นช่วงสั่งเมาก็ถูกปล่อยตัวให้กลับบ้าน
และช่วงปล่อยตัวดีใจค่ะแฮปปี้ค่ะ

และทีนี้รถน้ำมันหมดค่ะ
นายพนาก็คิดว่าเอ๊ะรถเสียหรือเปล่า

แล้วก็จิบเหล้าที่ตัวเองแวะซื้อมาน่ะ
จิบไปเรื่อยเข็นไปเรื่อยเพลินค่ะ

จูงจากอำเภอบ้านตาก
แล้วก็จูงผ่านหมู่บ้านที่ตัวเองอยู่

หมู่บ้านที่ตัวเองอยู่เข้าเขตอำเภอเมืองตาก

คนที่ร่วมทางเขาก็กลัวนะก็เลยโทรแจ้งตำรวจ

ตามนั้นแหละค่ะเมาไม่ขับเมาไม่ขี่
แต่มันก็เป็นอันตรายนะคะกรณีเมาแล้วเข็น
ก็เลยต้องนำตัวกลับไปส่งบ้านให้
ตอนนี้นายพนาถึงบ้านแล้วนะคะปลอดภัย
รถจักรยานยนต์ก็อยู่ดีค่ะ